กลับมาโด่งดังอีกครั้งสำหรับคุณเป๊กผลิตโชค กลายเป็นซุปตาห้างแตกไปอีกคนหนึ่งแล้วนะคะ
ไปไหนมาไหนค่ะแฟนเนี่ยให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเลยนะ
คนมันดังเนี่ยมีข่าวดีแล้วก็อาจจะมีข่าวแง่ลบตามมานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเข้าถึงยาก
เมื่อเปรียบเทียบกับศิลปินคนอื่นๆนะรวมถึงการจ้างกาดมาคอยดูแลตามงานโชว์ตัวต่างๆ
ด้วยค่ะคุณผู้ชม งานนี้หนุ่มเป๊กก็ขอชี้แจงทุกประเด็นให้หายข้องใจเลยนะ
พร้อมกับยืนยันชัดเจนเลยค่ะว่าเจ้าตัวนั้นยังเป็นเป๊กคนเดิมค่ะ
เขาก็อาจจะมาตามหน้าที่นะครับที่ที่แกรมมี่ฝากมาดูครับ